รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะ
ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูการใหม่แล้ว

ยหน้ามองฟ้าแล้วคงเห็นนะคะว่า

วันนี้หน้ากากคงจะอยู่กับเราอีกนานค่ะ
อาจจะเปลี่ยนจากหน้ากากกันโควิดเป็นหน้ากากกันฝุ่นกันสักนิดนึงนะคะ
มีปัญหาสุขภาพกายต้องดูแลให้ดี

มีคำถามน่าสนใจเยอะมากเลยที่หลายคนส่งเข้ามาใน
อย่างเช่นคำถามวันนี้

ความรักเช่นกัน เรื่องเงินเงินทองทองค่ะ เข้าใจว่าครั้งหนึ่งเคยพูดไปถึงเรื่องของเงินเงินทองทองกับเรื่องของหัวใจ วันนี้มันเป็นอีกแบบหนึ่งลองฟังดูนะคะ

หนูคิดอยู่นานมากว่าปรึกษาพี่ดีไหม
เพราะไม่แน่ใจว่าหนูคิดเล็กคิดน้อยไปเองหรือเปล่า

หนูกับแฟนคบกันมาได้หนึ่งปี

ว้าว ตัวเลขล้วนเลยนะคะ
วิธีการใช้เงินของเราค่อนข้างแตกต่างกันมาก
เขาคิดเหตุผลทุกครั้งก่อนจ่ายเงิน
ส่วนหนูจ่ายเงินทุกครั้งเพื่อซื้อความสุข

แต่เดี๋ยวดูนะว่าจะเป็นผลต่อความรักไหม

ค่าใช้จ่ายจะได้ไม่ต้องจ่ายสองทาง
ค่าที่อยู่อาศัยค่าเดินทาง

โดยที่เรายังไม่ได้คืนห้องพักของเรา
คิดเอาไว้ก่อนว่าเผื่อวันไหนมีปัญหากัน

เขาจะตอบว่าอะไรค่ะ ก่อนแต่งงานนะน้องจะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับใครเปิดตาเปิดใจกว้างๆทุกอย่างที่เราเห็นเป็นสิ่งที่เอามาประกอบการตัดสินใจได้ทั้งนั้นค่ะว่าเราควรเดินหน้าต่อกันไปจริงหรือเปล่า ข้อแรกผ่านไปแล้วนะคะคุยให้ชัดๆค่าน้ำค่าไฟตกลงเอายังไงข้อต่อมา อันเนี้ยแอบเห็นชัดกว่าข้อแรก คนรักกัน

คราวนี้เวลาเตือน เตือนแบบดีๆ เตือนแบบหวานๆนะคะ เธออย่าลืมกระเป๋าตังค์นะ คือฉันกลัวมากว่าหลังๆฉันก็ขี้ลืม ถ้าเกิดวันนึงไปอยู่หน้าเคาน์เตอร์ เธอก็ลืม ฉันก็ลืม อายเขาแย่เลย คนอื่นเขาไม่ได้เข้าใจเราอย่างที่เราเข้าใจกันนะ ถ้าเขาจะยังไม่พอใจอีก คราวนี้ค่อยกลับมาถามเขาว่า เดี๋ยวนะเธอ อย่าเพิ่งไม่พอใจ อันนี้มันมาจากความหวังดีจริงๆนะ หรือถ้าต่อจากนี้
ต้องเป็นฝ่ายที่ออกไปจ่ายเงินข้างนอกเราจะได้ตั้งธงไปเลยว่าฉันต้องรับผิดชอบส่วนนี้แล้วกลับมาค่อยโอนคืนกันโอเคไหมชัดๆกันไปเลย อีกเรื่องนึงค่ะนอกเหนือจากเรื่องเงิน น้องต้องดูนะว่าการดูแลเอาใจใส่ของคนสองคนเป็นยังไงบ้าง เราต่างรักและดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันไหมคือไม่อยากให้เอาปัญหาเรื่องการใช้เงินนะคะมาบดบังปัญหาความน่ารักของเขาในเรื่องอื่นๆเรื่อง

อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราใช้กระเป๋าเดียว อิสระทางการเงินบางข้อจะกลายเป็นความอึดอัดใจค่ะ
เช่นเธอเธอขอซื้อกระเป๋าหน่อยดีแล้วถ้าเพียงแต่เขาพูดว่า
อ้าวซื้ออีกแล้วเหรอใบใหม่เพิ่งซื้อไปนี่นา
เอาละเห็นไหมคะก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องความอึดอัดใจ
เอาเธอซื้อนาฬิกาใหม่อีกแล้วเหรอ เฮ้ยมือถือเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ เครื่องเก่ายังใช้ได้อยู่เลย
เข้าใจในความหวังดีนะคะแต่ต้องยอมรับว่า
วิธีการหาความสุขของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อย่างน้อยเราต้องเชื่อใจในกันและกันค่ะว่า
มาถึงวัยนี้แล้วเนี่ยก็ต้องมีสติในการใช้สตางค์กันมากพอละมั้ง
เชื่อมั่นในการมีสติของเธอเชื่อมั่นในการมีสติของฉัน
แต่อีกอะถ้าเป็นกระเป๋าเดียวกันบางครั้งความสุขส่วนเรา
พอเขาเข้ามาแตะเดี๋ยวก็มีปัญหาเกิดขึ้นอีก
และทั้งหมดของเรื่องนี้นะคะพี่อ้อยไม่อยากจะโทษเขาแค่เพียงส่วนเดียวนะ
น้องก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเช่นกัน
จากการเปิดตาเปิดใจกว้างถามตัวเองว่าตอนนี้กำลังอคติอยู่หรือเปล่า
เรากำลังตัดสินเขาทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเงิน
กลายเป็นการคิดเล็กคิดน้อยหรือเปล่า
ต้องลองหาความพอดีให้ตัวเองให้เจอค่ะ
ถ้าบางวันอ้อนขอกันซื่อเลย

วันนี้อะนะนะนะอยากอ้อนขี้เกียจเอากระเป๋าตังค์ไป
ฉันจะกินให้เยอะเลยนะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่นทีเล่นทีจริงคุยกันดีๆค่ะ

คุณแฟน เธอกินเต็มที่เลยนะ ฉันรวยวันนี้รีบกินกินเลย นานๆสตรีเลี้ยงทีนะ

อย่าคิดว่าการคุยเรื่องนี้ต้องสร้างบรรยากาศเหมือนการตั้งโต๊ะประชุมเสมอไป
หลายครั้งที่การทีเล่นทีจริงอาจจะทำให้เราเห็นสิ่งที่เป็นจริง
แบบไม่ต้องเสียบรรยากาศต่อกันมากจนเกินไปนะคะ
การแต่งงานเขาถึงเรียกกันว่าสละโสดสละความสุขซึ่งความโสด
แบ่งปันความสุขเฉลี่ยความทุกข์อย่ามัวแต่มองหาความสุขจนกลัวทุกข์จากการถูกเอาเปรียบ
เคยเจอไหมคะคนบางคนกลัวถูกเอาเปรียบมากเกินไปจนกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว
ก็น่ากลัวนะความรักของเราก็จะดูเครียดไปอีกแบบ
ลองใช้เวลาค่อยดูกันต่อไปว่าคู่ของเราเป็นคู่ที่พอดีกันไหมในความเป็นผู้ให้และผู้รับ
ถ้าให้มากเกินไปจะดูไร้ค่าหรือเขาเป็นผู้ได้รับมากไปจนเห็นแก่ตัว
จะได้รู้ว่าเขาควรค่ากับหัวใจดีๆของเราจริงหรือเปล่า
เรื่องเงินเป็นเรื่องละเอียดอ่อนยังไงก็ต้องคุยค่ะแค่คุยกันดีๆนะคะ
คำถามจากน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ความรักครั้งเก่าทำให้เจ็บปวดหัวใจ
ไม่กล้าเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้สักที
พอจะมีแฟนใหม่ปั๊บโอ้โหกลัวเลยค่ะ
แฟนใหม่จะทำร้ายเราเหมือนแฟนเก่าที่เคยทำ

และใครก็ตามที่มีคำถามส่งเข้ามาได้เรื่อย
วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ
อย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร